เวลาเล่นกีต้าเสียงมันเป็นแต้วแง้วเหรอ?

ลูกทุ่งชื่อดังน้องเบียร์พร้อมพงศ์

โอ้โหก็ตอนแรกเห็นบอกว่าโควิดจะคลายใช่ไหมคะ
ก่อนปีใหม่โอมิคอนมาหยุดทุกอย่างงานหยุดหมดเลยค่ะ
ล่าสุดนะคะเบียร์พร้อมพงษ์เขาก็เลยใช้เวลาว่างเนี่ยค่ะฝึกหัดแบบเล่นกีตาร์
คุณผู้ชมนะคะหนุ่มเบียร์เนี่ยบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ว่าเป็นความตั้งใจของตัวเองค่ะที่อยากจะเล่นกีต้า
คือช่วงเวลาที่แบบไม่ได้ไปไหนเนาะคือไลฟ์สดจะได้แบบแฟนคลับจะได้หายคิดถึงแบบนี้แหละค่ะ
ซึ่งหนุ่มเบียร์นะคะบอกด้วยนะคะว่าไม่เคยเล่นไม่เคยฝึกมาที่ไหนเลยพี่
แต่ก็จะพยายามนี่แหละค่ะเพราะว่าต้องฝึกให้สำเร็จให้ได้แน่นอนค่ะ

เดี๋ยวจะได้ฟังเสียงร้องเพลงเพราะนะคะรวมไปถึงเสียงดีดกีต้าที่แบบว่าเพราะพริ้งมากจริง

ก็มีหลายคนสงสัยว่าทำไมในช่วงโควิดอะเบียร์เงียบหายกันจังเลยนะครับ
ก็ไม่ได้หายไปไหนครับผมกำลัง เพิ่งซื้อกีตาร์มาใหม่นะครับ
อยากจะแบบ ให้แฟนคลับแฟนเพลงได้เห็นอะไรที่มันแปลกใหม่จากตัวเบียร์ก็คือ

แล้วค่อยพัฒนาขึ้นไปเรื่อยครับผม
ก็ฝากผลงานนะครับแฟนๆทุกๆคนนะครับ
ในปีนี้ก็จะมีอัลบั้มใหม่นะครับ
ให้กับแฟนๆได้ฟังอีกหนึ่งอัลบั้มนะครับ
เป็นอัลบั้มดิจิตอลอัลบั้มที่สองของเบียร์พร้อมพงษ์แล้วนะครับ

ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับ เธอตัวจริงเขาหล่อมาก คือเนี่ยเขาเล่นละครแบบเยอะมาก